ไปเราจะพาไปดูเรื่องน่ารักของจิตกร
จิตกรจะใช้คำว่าจิตกรคนหนึ่ง
หรือจิตกรเชือกหนึ่งก็ไม่รู้นะ
เพราะว่าจิตกรเชือกนี้เนี่ยวาดรูปสวยมาก
จนคนอย่างเราทึ่งไปเลยค่ะ
เฮ้
ปรบมือปรบมือปรบมือก่อน
ยกขาโชว์โพสต์ท่าโชว์กับภาพคุณคิดว่า
ถ้าเกิดเราเอาภาพนี้ไปวางไว้ที่อื่น
คุณจะคิดว่าช้างวาดไหมเอาถามจากความรู้สึก

เพราะรายละเอียดมันดีมากนะ
เราจะไม่คิดว่า ภาพนี้ช้างเป็นคนวาด
ช้างเป็นเชือกว่าช้างเป็นผู้วาด
ช้างวาดเอง ช้างวาดเองก็ได้ นั่นแหละ

คือเขามีการเล่นสีเล่นเงาของแสง
ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเอาดิฉันไปวาดอยู่ข้าง

ใช่พระอาทิตย์ไม่กลมภูเขายังเบี้ยวอยู่เลยค่ะคุณ

เขาเปลี่ยนสีเขาไล่สีตั้งแต่เฉดของท้องฟ้า

ถ้าคนวาดอย่างดิฉันวาดภาพไม่เก่งเนี่ย

ว่าจากการลงสีเลยคือคุณต้องมีความชำนาญมาก
คุณต้องเก่งมากมาเล่าก่อนว่า
เจ้าเชือกนี้คือชื่อว่าเจ้าพลายธันวานะคะคุณผู้ชม
หลายคนงงว่าทำไมถึงชื่อพลายธันวา
เพราะว่าพลายธันวาคือช้างชื่อดังของปางช้างแม่แตง
อำเภอแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่เจ้า เจ้า
พลายธันวาเคยวาดภาพประมูลหารายได้กว่าสามแสน
เพื่อช่วยพลายดัมโบเพื่อนเก่า
หลังจากพิษโควิดสิบเก้าทำพลายดัมโบตกงาน
พลายดัมโบตกงานพลายดัมโบก็คือตอนนี้เครียดมาก
ต้องเดินกลับบ้านเกิดที่แม่ห้องศร
แล้วพลายดัมโบ้เนี่ยเดินกลับบ้านระหว่างนั้นเครียดเพราะพิษโควิดสิบเก้าตกงาน

เพราะว่าที่พักอาศัยถูกยึดแล้ว

ใช่ไม่มีที่พักหลบแดดหลบฝน

พายธันวาเชือกนี้วาดรูปประมูลหารายได้ช่วยพลายดัมโบ
แล้วก็ทำให้พลายธันวาโด่งดังไปทั่วเลย

พลายธันวากำลังวาดดัมโบเพื่อนรัก
เห็นไหม ผมจำได้แล้ว
เขาทำเป็นโครงการไงช้างช่วยช้าง
ถูกต้องแล้วเนี่ยคุณดูสิน่ารักมากเลยวาดเก่งมาก
แต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่ากว่าพลายธันวาเขาจะวาดภาพได้เก่งขนาดนี้
เขาผ่านการฝึกฝนมาจริงนะ

ฝึกบ่อยก็จะสามารถทำให้เรามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะ
อย่างพลายธันวาก็จะสามารถใช้ผู้กันวาดภาพได้เก่ง

น่ารักมากเลยอยากจะให้วาดรูปคุณชนะให้ดูหน่อย
กลมสองกลม แค่นั้นแหละ จบแล้ว
คนหรือโดเรมอน ผมวาดง่ายขนาดนั้น
เลมอนต้องมีอย่างนี้ด้วยแต่คุณไม่มี
หน้าตาก็ไม่ต้องมีอะไรมากจุด
จุดพอหูก็ไม่ต้อง ค่ะ เออไม่ต้องมีหู อุ้ยเนื้อมีแค่จุดนี่หน้าคนหรือซาลาเปาครับ
เออเดี๋ยวลองดูลองดูรอดูผลงานชิ้นต่อไปของธันวา น่ารักเนาะ